ทีนี้มาดูเรื่องนี้อันนี้ใกล้ตัวคนไทยเลยนะฮะ
คนละครึ่งเฟสสี่เริ่มไปเมื่อไหร่นะคะ

กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวิธีการใช้เคยใช้ไหม

ก็ไปสแกนมันก็ตัดเงินแค่สิบห้าบาท
ครึ่งหนึ่งรัฐบาลเป็นคนจ่ายก็แค่นั้น

ถูกต้องใส่เข้าไปในวอลเล็ตในบัญชีของเรา

ก็คือถ้าซื้อ สามสิบ ก๊อฟจ่าย สิบห้า รัฐบาลช่วย สิบห้า

คนละครึ่งไม่จริงคนละครึ่งเทียมพี่เบิร์ต

มีคนคนหนึ่งเขาจะไปซื้อของ
ปรากฏว่าทางร้านบอกว่า

ไอ้นี่สแกนของเราถ้าแบบคนไม่อยากให้เราเราก็ไม่ให้ไง

คิดก่อนก็ได้ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่แล้วก็ที่เหลือจ่ายเป็นเงินสดต่างหากก็ได้ค่ะ
อันนี้คือบวกหมดแล้วก็บวกร้อยละเจ็ดแล้วใช่ไหมคะคือยอดเท่านี้เนาะ โอ้บวกจริงๆด้วย ก็ใช่
ใช้ต้องเป็นแบบนี้ไหม ไม่สิมันก็ตัดแค่นั้นอะมันไม่ต้องมาบวกเจ็ดบวกอะไรอีกแล้วอะ
คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทางร้านไม่ได้อธิบายนะคะว่ามันคืออะไร
แต่ถ้าเกิดเอาตัวเลขเลขเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ถ้าคนทั่วไปที่รู้กันมันคือแวดใช่ไหม
ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่มใช่ไหม
มันเกี่ยวข้องกับกรมไหนคะ สรรพากร กับกรมสรรพากร
ท่านดูข่าวนี้ท่านจัดการให้หน่อยค่ะ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นคะแบบนี้ก็ได้เหรอ
หลายคนดูคลิปนี้บอกแบบนี้ก็ได้เหรอบอกเลยว่าไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะเพราะผิดหลักการคนละครึ่งมากเลยนะคะ
ต้องจ่ายเพิ่มบวกอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่าอะไรคุณผู้ชม

ปรากฏว่ามีคนไปแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ตำหนิร้านค้าใช้คำว่าฉวยโอกาสบวกราคาเพิ่ม
แบบนี้คุณเอาเปรียบผู้บริโภคป่ะ ใช่ไหม
ใช่ไหมบวกค่าอะไรอะ
คลิปสั้นคุณผู้ชมถึงบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินอะไร
เพราะล่าสุดทางร้านค่ะ ทางร้านโพสต์ชี้แจงบอกว่า
อยากรู้ อยากฟังใช่ไหม ลองฟังช้าๆและชัด ยังไง
แล้วตั้งคำถามต่อแล้วลองถามตัวเองตอบตัวเองว่า
คำตอบแบบนี้คำชี้แจงแบบนี้ท่านเข้าใจได้ไหม
ท่านให้อภัยได้ไหมคนละครึ่งบวกอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม
พี่เบิร์ตบอกสักทีเถอะรสลินอธิบายเลย

ชี้แจงบอกว่าจริงแล้วลูกค้ามาขอซื้อเหล้า
แล้วจะใช้สิทธิ์สแกนคนละครึ่งซึ่งคนละครึ่งเนี่ย
มันมีหลักการหลักเกณฑ์กำหนดไว้ห้ามซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอ
ห้ามไปซื้อลอตเตอรี่ อืม ค่ะ แต่ทางร้านบอกว่าก็ลูกค้าจะตื้อ
ตื้อจะสแกนจ่ายซื้อเหล้าพี่เบิร์ต
ทีนี้ทางเจ้าของร้านก็เลยแจ้งบอกว่าเฮ้ยมันสแกนจ่ายซื้อเหล้าไม่ได้
ไม่ได้ ทางร้านก็เลยแจ้งบอกว่าถ้าจะสแกนจะมีภาษีบวกเพิ่มนะ
ลูกค้านั่นแหละเป็นฝ่ายเต็มใจจ่าย เฮ้ย เวลาเวลาอันนี้ก๊อฟประสบการณ์ตรง อันนี้ คือบวกหมดแล้วก็บวก
เวลาเราไปซื้อเราสแกนมันก็ต้องขึ้นชื่อสินค้า
ประเภทสินค้าถูกไหม ใช่ขึ้นชื่อของเรากับเจ้าของร้านด้วย
แล้วอย่างนี้คุณสแกนไปคนละครึ่งแล้วเนี่ยมันก็ไปปรากฏสิว่าคุณซื้อเหล้า
ถ้าอย่างเงี้ถูกป่ะ ใช่ฮะซึ่งจริงจริงแล้วเขาจากที่ดูในคลิปเนี่ย
เขาน่าจะบวกเป็นยอดรวมไปเลยซึ่งเขาจะได้ยอดเงินเกินกว่าราคาของที่เขาขายไป
แล้วก็เป็นส่วนต่างที่เขาบอกว่าเขาเก็บเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
แสดงว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของราคาซื้อทั้งหมด แสดง ใช่
ว่าไม่ใช่เฉพาะเหล้านะถ้าอย่างเงี้ยถ้าของ ราคาซื้อทั้งหมดอืม แต่เราไม่รู้ว่าเขาซื้ออะไรบ้างนอกจากเหล้าที่เขาซื้อไปเนอะใ ช่ไหม ค่ะ แต่เอาล่ะคุณผู้ชมมันผิดทั้งคู่ค่ะ ผิดค่ะผิดหนึ่งคือไอ้โครงการคนละครึ่งเนี่ยมันซื้อเหล้าไม่ได้ ผิดสองคือการที่คุณบอกว่าไปบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าภาษีเองเนี่ย ผิดทั้งคู่ ใช่ อืม
เดี๋ยวนะ คุณมีหน้าที่อะไรอะ คุณเป็นเจ้าหน้าที่สัมภากรป่ะไม่ใช่ ไม่ได้
ไม่ได้ คุณไม่ได้มีอำนาจตามกฎหมายนะคะคุณจะไปบวกไม่ได้
อันนี้ผิดสองเพราะฉะนั้นแล้ว ทางประชาชนที่เขาดูคลิปนี้เขาบอกไม่สบายใจอยากให้เจ้าหน้า
ไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าคนละครึ่งบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคืออะไร มันคืออะไรนะคะแบบนี้เอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่า ฟังมาตั้งนาน ผิดตั้งแต่คิดตอนแรกทั้งคู่แล้ว
ตอนแรกเลย คนซื้อก็ผิดเอาคนละครึ่งไปซื้อเหล้าคนขายก็ผิด คุณรับซื้อเหล้าได้ยังไง
คุณขายเหล้าได้ไง คนขายไม่มีหน้าที่ตามใจคนซื้อนะครับเขาห้ามขายอันนี้
เอาง่ายคือถ้ามาซื้อก็ไม่ขายไปเลยครับได้จบปัญหาไป แล้วก็ไม่ต้องไปบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาด้วยไม่เกี่ยว
กะปิน้ำปลาซื้อได้สแกนได้แต่ไอ้เหล้าเนี่ยไม่ได้นะฮะช่วงนี้ขอบคุณล่ามผู้แปลภาษามือด้วยอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทร